จากการนำเสนอปัญหาความแออัด
ที่สนามบินหลักของไทยในช่วง สอง วันที่ผ่านมานะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้า

ก็พบว่าเริ่มที่จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะโครงการสุวรรณภูมิเฟสสอง
โดยผู้บริหารบริษัทท่าอากาศยานไทยยืนยันนะครับว่า
การพัฒนาจะทันต่อความต้องการในอนาคต
ติดตามเรื่องนี้จากคุณขวัญโมชาครับ
พื้นที่ด้านหลังอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิ
อยู่ระหว่างวางระบบท่อส่งน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยาน
บริเวณพื้นที่เตรียมก่อสร้างลานจอดอากาศยานในโครงการสุวรรณภูมิระยะที่สอง
ใกล้กันเครื่องจักรและเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเคลียร์พื้นที่อีกประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตร
รองรับงานก่อสร้างที่จะเกิดขึ้นเช่นกัน หลังบริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท.
ได้ดำเนินการจัดทำเอกสารประกวดราคาและราคากลางแล้วเสร็จสองงานในสามกลุ่มงาน
พื้นที่ที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมมากกว่า ห้าแสน ตารางเมตร ตอนนี้ถือว่ามีความพร้อมที่จะก่อสร้างโครงการสุวรรณภูมิเฟสสองแล้วนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการเคลียร์พื้นที่ไว้รองรับงานก่อสร้างแล้ว โดยในส่วนของการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินลานจอดอากาศยานและก็อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง
ว่าจะเปิดซองประมูลได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ไม่เกินเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
เติบโตที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีและชนเพดานแบบปีต่อปี
ขณะที่การพัฒนาค่อยเป็นค่อยไป
ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่ากาศยานไทยยอมรับว่ามีความกังวล
จากกระบวนการจัดทำและการขออนุมัติงบลงทุนอย่างต้องใช้ระยะเวลา
เราก็พยายามที่จะเร่งลงทุนทุกท่าไปพร้อมกัน

จนถึงขยักสุดท้ายในทุกๆท่า
บริษัทท่ากาศยานไทยมองว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมการบิน
ไม่สามารถดำเนินการพัฒนารองรับได้เพียงจุดเดียว
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการกำหนดยุทธศาสตร์ของแต่ละสนามบิน
เพื่อรองรับความแตกต่างและความต้องการในอนาคต
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน